ที่ผลงานของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในรอบที่สอง
เมื่อวานเราสู้กับทางบาเกอเรียได้อย่างสนุกแต่ว่าแพ้ไปสองต่อสามเซตครับ
อันดับโลกของบาเกเรียเป็นรองเราหนึ่งอันดับนะครับเราอันดับสิบหก
เขาอันดับสิบเจ็ดนะครับ เซตแรกในบัลแกเรียใช้การรุกโต้กลับชนะไปก่อน
เซตสองแล้วก็สามไทยก็เล่นได้อย่างมั่นใจก็แซงนำบ้างสองต่อหนึ่งเซต
เซตสี่แล้วก็เซตห้าทั้งสองทีมก็ดวนกันสูสีครับ
โดยเซตตัดสินต้องดวลกันถึงแต้มดิวส์นะครับก่อนที่บัลแกเรียชนะไปสามต่อสองเซต
ก็คะแนน ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง
และ สิบเก้า สิบเจ็ด สาวไทยแข่งแปดนัดชนะสามแพ้ห้า
มีสิบเอ็ดคะแนนอยู่ที่หกของกลุ่มทางโค้ชด่วนนะครับบอกว่า
เกมนี้ครับพยายามให้ลูกทีมสลับตำแหน่งเพื่อให้ตัวหลักได้พัก
แต่ต้องยอมรับว่าบาเกเรียเล่นได้ดีทั้งสปีดที่เร็วแล้วก็ความคล่องตัว
นัดสุดท้ายนะครับเจอกับทางตุรกีช่วงสายวันนี้
ที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ทัพนักกีฬา พาราของไทยเรานะครับ
คว้าเพิ่มถึงเก้าเหรียญทองครับโดยสายสุริจนะ
คว้าเหรียญทองแรกของตัวเองในเอเชียนพาราเกมผลนี้
ขณะที่บ็อกเซียคว้าสองเหรียญทองจากวิษณุหวดประดิษฐ์ครับ
ส่วนเทเบิลเทนนิสกวาดมาได้ถึงห้าเหรียญทอง
นำโดยรุ่งโรธไทยนิยมครับจับคู่กับเฉลิมพงศ์
พันคู่ประเภทชายคู่คลาสหก
แล้วก็กรีธานะครับพีรพล หวาดบกครับ
ที่ทำเวลาได้ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ วินาทีครับ
ถูกห้ามทำหน้าที่ในสนามหนึ่งนัด

ทำให้เกมหยุดไปยี่สิบนาที
เกมเปิดบ้านต้อนรับชนบุรีนะครับในวันเสาร์ที่สิบสามตุลาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
แต่ว่าเรื่องนี้ครับทางฝั่งสุราชนะครับ
ทีมกุ้งสายฟ้าออกมาโต้แย้งผ่านแฟนเพจของสโมสรว่า
เป็นสโมสรอาชีพนักเตะและทีมงานทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง

และเมื่อให้สัญญาณก็แข่งต่อจนจบเกม
ซึ่งสุราธานีนั้นสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการ
เป็นรายลักษรได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งครับ

เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยครับคือบอลมันออกข้างซ้าย
แต่ผู้สินให้เตะข้างขวาหรือว่าให้สัญญาณหรือยัง
แล้วเริ่มการเล่นมันเกิดปัญหาอย่างไร
ตรงนี้ต้องพูดกันเป็นขั้นเป็นตอน

แต่เรื่องของการตัดสินที่ถูกต้องเนี่ย
มันก็ควรจะต้องมีการชี้แจงกันออกมาครับ